พูดถึงเรื่องความสวยแล้วเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายสมัยนี้
ความสวยความหล่อมันหาได้ง่ายขึ้น
ไม่ใช่อะไรคุณค่ะมีเงินนิดนึงกำไปหาหมอพบแพทย์กันเลยดีกว่า
ไม่พอใจจุดไหนอยากเสริมเติมแต่งจัดไปได้ด่วนเลยค่ะ
เช่นเดียวกับลูกสาวพญานาคน้องธัญญาอาสยามนะครับ
ปีนี้ก็ปีทองของน้องเหมือนกันปังจริงค่ะ
เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนำเสนอข่าวไปแล้วว่าน้องนี่นะ
ควงหวานใจพ่อหนุ่มอ๊อฟกระรอกน้อยนี่นะ
เขียงเพิ่มศัลยกรรมตาสองชั้น
พาแฟนไปทำไม่พอเพราะว่าอะไรเขาไปดูหมอมา
ไปหาหมอดูมานะฮะให้ทำตาสองชั้น
เพราะว่าจะเป็นการช่วยเปิดทรัพย์มีเงินมีทองไหลมาเทมานะฮะ
ส่วนน้องธัญญาทำอะไรดีสวยอยู่แล้ว
ล่าสุดก็ไม่หยุดสวยอีกเขาบอกขอเข้าคลินิกศัลยกรรมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
งัดขึ้นมาเลยงัดอะไรรู้ไหมงัดดั้งค่ะคุณค่ะ
บอกเลยว่าทำจมูกครั้งแรกตื่นเต้นมากค่ะ
ในคลิปนี้นะคะจะเห็นเลยว่ามีคุณแม่สุดที่รักด้วย
คอยให้กำลังใจลูกสาวก่อนเข้าห้องผ่าตัดนะคะ
ในคลิปเนี่ยน้องธัญญาก็โพสต์ให้เห็นขั้นตอนการทำด้วย
แล้วก็โชว์รูปตัวเองทั้งก่อนและหลังทำ
ให้เห็นความแตกต่างกันแบบชัดกันไปเลย
ใครที่อยากจะแบบเออไปทำตามน้องให้สวยขึ้น

สมกับเป็นลูกสาวพญานาคเพราะอะไร

พลาสเตอร์ดามจมูกคุณดู

แต่ใจมันคิดถึงใจมันรักและเคารพ
ไปเลยค่ะไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
คำชโนธอุดรธานีไปกันทั้งใส่เผือกใส่จมูกแบบนี้แหละนะฮะ

บอกว่าเออทำจมูกทำหน้ามาใหม่แล้วก็
ขอให้มันปังเฮงมากขึ้นนะคะ
แล้วก็ดูเหมือนว่าจมูกใหม่ของน้อง

ล่าสุดก็ชวนพี่สาวสุดซีลาล่าอาสยามอีก
อวดความสวยความแซ่บกันไปค่ะ
กันแหละจมูกใหม่ของน้องเฮ้ยมันสวยนะนี่ขนาดว่าเพิ่งทำยังไม่ได้บอกว่าหายดีนะ
เจ็บไหมอะไรยังไงธัญญาตอบทุกคำถามไขข้อข้องใจค่ะ
แล้วก็มีการแซวกันด้วยว่าเอ๊ะเหมือนจะเห็นตัวเลขเอ้ามาไง
เห็นตัวเลขใต้ตาใต้ตาของสาวธัญญา
เห็นเป็นเลขอะไรไปดูจากคลิปค่ะ ไหนนะ

ฝั่งนี้ใช่ไหม ไหนพี่แจ๊คลองยิ้มสิ
อันนี้คือนับเส้นตีนกาหรือเปล่า
แต่ว่าของน้องมีตรงนี้นะคะที่ลาล่าบอกเมื่อสักครู่
ว่าถ้าทำแล้วเราแฮปปี้ชีวิตก็จะปังแบบนี้แหละค่ะ